วันนี้อาคารรัฐสภาแห่งใหม่นะคะเป็นข่าวอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ปรากฏว่ายังไม่ถึงหน้าฝนนี่หน้าร้อนแต่น้ำท่วมที่นั่นค่ะ

คลิปนี้เป็นคลิปที่มีความยาวประมาณยี่สิบห้าวินาทีนะครับ
โพสต์แจ้งเอาไว้ในไลน์กลุ่มสสประชาธิปัตย์บอกว่า
เป็นคลิปที่มีคนส่งให้นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
คือน้ำเนี่ยรั่วทะลักคล้ายกับฝนตกหนักเลย
อยู่ตรงจุดของห้องที่ปรึกษารองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่ชั้นแปด
เหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้มีมวลน้ำไหลไปในสามช่องลิฟต์ค่ะ
จากชั้นแปดถึงชั้นบีหนึ่งเนี่ยค่ะหลังเกิดเหตุเนี่ย
นายสาธิตประเสริฐศักดิ์ประธานคณะกรรมการตรวจการจ้างงานก่อสร้างอาคารแห่งนี้
ก็ต้องรีบไปดูแม่จะเรียกว่าเป็นน้ำตกแห่งใหม่หรือเปล่า
อืมต้องไปตรวจสอบด้วยตัวเองเลยนะคะนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้เห็นน้ำนองนะคะ
ที่นี่สัปปายสภาสถานที่ใช้งบประมาณในการก่อสร้างเรียกว่าหมื่นล้าน
หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท แต่บางจุดก็ยังไม่เสร็จดี
ยังไม่เรียบร้อยนะคะแล้วที่ผ่านมาข่าวน้ำรั่วเนี่ย
ก็เรียกว่าเป็นข่าวประจำเลยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเกิดขึ้นเนี่ย
มากกว่าสองครั้งแล้วอะสิบแปดกันยายนปีที่แล้วน้ำขังอาคารแล้วก็รั่วเพดาน
ตอนนั้นฝนตกหนักสิบสี่ตุลาคมนะคะปีที่แล้วน้ำรั่วเพดาน
ห้องประชุมสภาพผู้แทนราษฎรฝนตกหนัก ครับ
ล่าสุดสามมีนาคมวันนี้น้ำรั่วชั้นแปดท่อประปาแตกค่ะ
นี่ยังไม่น่าฝนเลยนะคะ หน้าฝนไม่อยากจะนึกนะ